คุณผู้ชมคะพูดถึงเรื่องโรงไฟฟ้าถ่านหิน
ก็กลายเป็นประเด็นกลายเป็นกระแสในโลกโซเชียล
มีทั้งฝ่ายที่เห็นด้วยและฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยนะคะ
นอกจากนั้นก็มีเรื่องที่พูดกัน
ก็คือเรื่องของการประกาศลดการผลิตไฟฟ้าด้วยถ่านหินของจีน
หลายคนก็เอาตรงนี้เนี่ยแหละค่ะมาตีความว่าจีนเนี่ยจะยกเลิกโรงไฟฟ้าถ่านหินเลยหรือไม่
เรื่องนี้เท็จจริงอย่างไรติดตามพร้อมกันจากรายงานค่ะ
ภารกิจคืนท้องฟ้าอันสดใสให้ประชาชนชาวจีน
เป็นภารกิจที่นายกรัฐมนตรีหลี่เค่อเฉียงของจีน
แถลงต่อสภาประชาชนจีนเมื่อ ต้นเดือน มีนาคมที่ผ่านมา 分别下降。
โดยคำกล่าวตอนหนึ่งอ้างจากแผนพัฒนาพลังงาน
ระยะ ห้า ปีของจีน ฉบับที่ สิบสาม ระหว่างปี สองพันห้า
โดยระบุว่าภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รัฐบาลจีนจะเลื่อนหรือยกเลิกการก่อสร้าง
โรงไฟฟ้าถ่านหิน ห้าสิบ ล้านกิโลวัตต์ ลดการผลิตถ่านหินลง หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านตัน
ยกเลิกการใช้ถ่านหินในครัวเรือน สาม ล้านครัวเรือน
ข่าวนี้กลายเป็นประเด็นสำคัญในไทย
โดยฝ่ายต่อต้านหยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมาพร้อมชี้ว่า
แม้แต่จีนซึ่งเป็นประเทศที่ผลิตไฟฟ้าจากถ่านหินมากที่สุดในโลก
ก็ยังมีแผนยกเลิกการก่อสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหิน
เพราะส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม
ดังนั้นไทยจึงควรยกเลิกโครงการนี้
แต่ถ้ามาดูรายละเอียดตามแผนพัฒนาพลังงานของจีนฉบับที่ สิบสาม จะพบว่า
มีเป้าหมายลดสัดส่วนการผลิตไฟฟ้าจากฐานหินลง
จากปัจจุบันร้อยละหกสิบสี่ เหลือร้อยละห้าสิบห้า ในปี สองพัน
และเพิ่มการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานที่ไม่ใช่เชื้อเพลิงฟอสซิล
จากร้อยละสิบสองเป็นร้อยละสิบห้า
รองรับความต้องการใช้ไฟฟ้าที่ขยายตัว
ร้อยละ สามจุดหก ถึง สี่จุดแปด ต่อปี
และทำให้จีนบรรลุเป้าหมายในการลดปล่อยก๊าซเรือนกระจก
ประเทศจีนเนี่ยเป็นประเทศที่มีการผลิตไฟฟ้าจากถ่านหินเนี่ย

การลดกำลังการผลิตไฟฟ้าจากถ่านหินเนี่ย
ไม่ได้หมายความว่าจีนจะเลิกใช้ถ่านหินในการผลิตไฟฟ้า
ทั้งนี้เพราะว่าจีนเนี่ยมีการใช้ถ่านหินในการผลิตไฟฟ้าเนี่ย
สูงถึงประมาณ

ซึ่งตามแผนของจีนจะควบคุมกำลังการผลิตของโรงไฟฟ้าฐานหิน
ไม่ให้เกิน หนึ่งพันหนึ่งร้อย กิกะวัตต์
โดยยกเลิกหรือชะลอโรงไฟฟ้าถ่านหินที่กำลังก่อสร้าง

หรือคิดเป็นโรงไฟฟ้าจำนวน หนึ่งร้อยสาม แห่ง
ตามภาวะเศรษฐกิจที่ชะลอตัว
ส่วนโรงไฟฟ้าถ่านหินที่มีอยู่ในปัจจุบัน เก้าร้อย กิกะวัตต์
จะปลดโรงไฟฟ้าเก่าที่หมดอายุ ยี่สิบ กิกะวัตต์
ที่เหลือจะเปลี่ยนอุปกรณ์โรงไฟฟ้าเพื่อลดการปล่อยมวลสาร สี่ร้อยยี่สิบ กิกะวัตต์
และปรับปรุงเพิ่มประสิทธิภาพโรงไฟฟ้า สามร้อยสี่สิบ กิกะวัตต์
เพื่อให้โรงไฟฟ้าถ่านหินทั้งหมดเป็นโรงไฟฟ้าประสิทธิภาพสูง
ซึ่งตามแผนจีนจะต้องเพิ่มโรงไฟฟ้าถ่านหินเข้ามาในระบบอีกกว่า สองร้อย กิกะวัตต์

จีนเองเนี่ยก็พยายามที่จะรักษาระดับการผลิตไฟฟ้าจากถ่านหินเนี่ย
ให้ไม่เกิน หนึ่งพันหนึ่งร้อย กิกะวัตต์ นะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย กิกะวัตต์เนี่ย
แต่ว่าขณะนี้เนี่ยการผลิตไฟฟ้าจากถ่านหินของจีนเนี่ยอยู่ที่ระดับประมาณ เก้าร้อยแปดสิบสอง กิกะวัตต์
เพราะฉะนั้นเนี่ยจีนก็ยังสามารถที่จะสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินใหม่ๆเนี่ยเพิ่มขึ้นได้
แต่เนื่องจากว่าตามแผนเดิมเนี่ย จีนเนี่ยมีวางแผนไว้ที่จะสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินเนี่ย มากถึง อีกหนึ่งร้อยสามแห่ง

มันก็จะทำให้กำลังการผลิตไฟฟ้าจากถ่านหินเนี่ย

นะครับเพราะฉะนั้นจีนก็เลยต้อง
ชะลอการสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินตามแผนเอาไว้
แต่ว่าการสร้างโรงไฟฟ้าใหม่ของเขาเนี่ย
ก็จะไม่ให้เกินกำลังการผลิตไฟฟ้าถ่านหินที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย กิกะวัตต์

นอกจากนี้จีนจะปรับสัดส่วนเชื้อเพลิงในการผลิตไฟฟ้า
โดยเพิ่มการใช้ก๊าซธรรมชาติอีกเท่าตัว
หรือราว ห้าสิบ กิกะวัตต์ เป็น หนึ่งร้อยสิบ กิกะวัตต์
นิวเคลียร์เพิ่มขึ้นอีก สามสิบ กิกะวัตต์ เป็น ห้าสิบแปด กิกะวัตต์
พลังงานลมเพิ่มจาก หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า กิกะวัตต์
เป็นไม่น้อยกว่า สองร้อยสิบ กิกะวัตต์
พลังงานแสงอาทิตย์จาก สี่สิบสาม กิกะวัตต์
เป็นไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อยสิบ กิกะวัตต์
แต่เมื่อรวมสัดส่วนการผลิตทั้งหมด
จะเห็นว่าถ่านหินยังเป็นเชื้อเพลิงหลัก
ในการผลิตไฟฟ้าของจีนต่อไป
ขณะนี้เขาใช้ทั้งฐานหินใช้ทั้งก๊าซธรรมชาติ
ใช้ทั้งนิวเคลียร์นะครับใช้ทั้งพวกชีวมวล
ใช้ทั้งพลังงานหมุนเวียน ก็ก็ยังไม่พอ
เขาก็ยังต้องสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินเพิ่ม
แต่แน่นอนในขณะที่เขาสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินใหม่ๆเพิ่ม
เขาก็ลดไอ้โรงไฟฟ้าถ่านหินเก่าๆไป
อันนี้ก็คือเราต้องสร้างความเข้าใจว่า
อย่าไปอย่าไปบอกว่าเราจะพึ่งพาพลังงานชนิดใดชนิดหนึ่งได้
มันมันไม่ใช่นะฮะมันต้องควบคู่กันไป

เราจะไปบอกว่าเราเลิกถ่านหินเถอะ
อย่าไปเอาถ่านหินเลยเราไปเอาเฉพาะพลังงานหมุนเวียนอย่างเดียว

เพราะว่าเราต้องสร้างสมดุลพลังงาน
ปัจจุบันไทยยังคงพึ่งพาก๊าซธรรมชาติ

โดยมีสัดส่วนสูงถึงร้อยละหกสิบแปด ขณะที่การผลิตไฟฟ้าจากถ่านหิน

การเพิ่มสัดส่วนฐานหินจะช่วยกระจายเชื้อเพลิงในการผลิตไฟฟ้า
ไม่พึ่งพาก๊าซธรรมชาติมากเกินไป

หากแหล่งก๊าซธรรมชาติหรือท่อก๊าซเกิดปัญหา

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน